ที่โคราชก็มีเหมือนกันครับเหตุการณ์นี้แต่คราวนี้เป็นผู้ใหญ่นะครับที่ลื่นตกจกตกน้ำเนี่ยนะฮะผู้ใหญ่เนี่ยเขาเดินผ่านฝายน้ำล้น จริงๆน้ำเนี่ยมันสูงประมาณสักเกือบเกือบถึงน่องนะฮะแต่น้ำมันแรงมากปรากฏว่าระหว่างที่เดินไปเนี่ยนะฮะลื่นครับคนพยายามที่ จะช่วยแล้วนะครับโยนเชือกไปแล้วโยน ค่ะอืมอืม

พอดีใช่ไหมคะ น้ำแรงมากอะ ใช่ครับแล้วดูน้ำสิครับคุณมิ้นคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เนี่ยคือแทบจะยืนและทรงตัวไม่ได้นะครับเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยจังหวะที่เขากำลังจะตกไม่ตกแลเนี่ย นี่นี่นี่เริ่มไหลแล้วเนี่ยฮะ คือนี่นี่นี่ ลื่นแล้วเนี่ยแล้วพอลื่นปั๊บนี่ไปเลยฮะโยนเชือกแล้วนะครับแต่ คว้าไว้ไม่ทันฮะ คือในคลิปนี้ TikTok เอามาโพสต์นี่นี่จังหวะนี้ ค่ะ โอ้โห ไว้ ไม่ทัน ไว้แล้วมีข้อความบอกว่าขอให้ปลอดภัยครับช่วงน้ำป่าหลากขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับนู่นปลิวไปนู่นฮะ แฮชแท็กคนปลิวตกน้ำ อืม
เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านโศกน้อยอำเภอปากช่องที่โคราชครับ
คนที่เขาโพสต์มีข้อความแคปชั่นบอกว่าปิดท้าย
แฮชแท็กจิตอาสาทำดีด้วยใจ
คนเห็นคลิปนี้เข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะมาก
บางคนตั้งคำถามรู้ว่าน้ำแรงแล้วเดินฝ่าไปทำไมเนี่ย

เจ้าของโพสต์ต้องมาตอบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ

โดยเฉพาะคนเสื้อแดงที่เขาลื่นถลายน้ำซัดไปตรงนู้นนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ
นี่คือบริเวณฝ่ายน้ำล้นในพื้นที่หมู่สี่บ้านโนนกระโดน
ตำบลพญาเย็นที่ปากช่องโคราชครับ

สีน้ำเนี่ยก็จะไม่ขุ่นคลักเท่าเมื่อกี้เปรียบเทียบกันเลยสองจอแบบนี้
แล้วความแรงก็ไม่เท่ากับด้านซ้ายด้วยนะครับตอนที่เกิดเรื่อง
เราได้คุยกับชาวบ้านที่เปิดร้านขายอาหารอยู่ริมฝ่ายน้ำล้นชื่อว่าคุณนงเยา
แล้วก็เป็นหนึ่งในพลเมืองดีที่คอยช่วยสั่งการบอกว่าเฮ้ยช่วยคุณลุงเขาหน่อย
คุณพี่นงเยาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาครับ
วันนั้นเนี่ยฝนตกทั้งวันเลยน้ำไหลแรงแล้วพื้นฝ่ายเนี่ยมันก็ลื่นด้วย
มีพวกตะไคร่น้ำอะนะฮะ ถามว่าน้ำมันสูงแค่ไหนครับเนี่ย
เขาบอกว่าประมาณสักหกสิบเซนเหนือเข่าขึ้นมาเกือบๆถึงน่องครับ
เกือบเกือบถึงช่วงต้นขาปรากฏว่ารถเนี่ยวิ่งผ่านไปไม่ได้นะครับค่ะ
คนงานสองคนก็คือสองคนในคลิปที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้
ทำงานอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ที่ฝั่งนู้น
นี่นะฮะฝั่งที่เขากำลังจะเดินกลับไปอะครับคุณผู้ชม
จอดไว้ฝั่งนู้นแล้วเดินผ่านฝ่ายมาเพื่อซื้อของ
ซื้อเสร็จจังหวะนี้คือจังหวะเดินกลับครับ
แต่จังหวะที่เดินกลับเนี่ยน้ำมันแรงมาก
บวกกับพื้นฝ่ายก็ลื่นก็เลยเริ่มจะยืนไม่อยู่แล้ว
พยายามที่จะประคองแต่ประคองไม่ไหว
พอล้มปั๊บเนี่ยไปกับน้ำเลย
คนพยายามยื่นเชือกไปโยนเชือกไปแต่คว้าไว้ไม่ทันฮะ
ถามว่าแล้วน้ำข้างล่างมันลึกมากไหมครับพี่

สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยความสูงเท่ากับตึกชั้นหนึ่งอะฮะ
แล้วไหลไปไกลประมาณ ห้าสิบ เมตรด้วยกัน

แล้วคว้าไว้ได้ทันเลยรอดตายแบบหวุดหวิดครับ

เดี๋ยวก็จนตายกันทั้งคู่หนูก็เลยว่าแบบนี้
เขาก็เลยปล่อยปล่อยเพื่อนก็ลอยไป
หลานมาพอดีหนูก็มาเรียกหลาน

หลานก็วิ่งเอาไม้ไผ่ไปช่วยดึง

หลังจากช่วยเขาขึ้นมาได้แล้วเขาพูดอะไรมั่ง
เขาขอบคุณแล้วเขายกมือไหว้

แล้วก็ถึงรถเขาแล้วเขาบ๊ายบายเขาบอกว่า

เรื่องน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่